เริ่มกันที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มเสียงเอกลักษณ์แล้วก็ท่าพจน์

เมื่อวานนี้ค่ะพี่ยิ่งยงเขาตั้งใจเดินทางไปทำพิธีบวงสวงขอพร
พญาศรีสัตนคราชที่จังหวัดนครพนม
ตั้งโต๊ะถวายของมงคลแล้วก็มีนางรำมารำถวายด้วยนะ
ขอพรขอให้พ่อปู่ช่วยโดนบันดาลให้กำไรเรียกทรัพย์ของพี่ยิ่งยงเขา
มีความเป็นสิริมงคลก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้พี่
เคยเอามาโชว์หน้าจอกันไปแล้วโดยครั้งนี้ค่ะพี่ยิ่งยงแล้วก็ภรรยานะ
ได้สั่งให้ทางทีมงานเนี่ยเตรียมไข่ต้มคุณผู้ชมฟังดี
สั่งให้ทีมงานเตรียมไว้เก้าสิบเก้าฟอง
แต่พอไปถึงงานเอ้าทำไมทีมงานเตรียมมาตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าฟอง
ซึ่งพี่ยิ่งยงก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรดนจิตดนใจนะคะ
แล้วก็ทำให้เป็นแบบตัวเลขที่พ่อปู่ประธานให้คุณผู้ชม
พูดขนาดนี้แล้วรออะไรโจทย์แจ๊กกะลินโจทย์ เนี่ย พร้อมค่ะ
และที่ที่ฉันบอกว่าทำเอาพี่ยิ่งยงและคนในงานขนลุกคุณผู้ชม
เพราะว่าในระหว่างที่ไหว้ทำพิธีนี่นะพี่ยิ่งยงแกบอกว่า
ตั้งจิตพูดกับพ่อปู่พญานาคบอกว่าขอให้พ่อปู่เนี่ย
แสดงอภินิหารหรือปฏิหารให้ลูกได้รับรู้รับทราบบ้าง
คุณผู้ชมดูท้องฟ้าคุณเห็นอะไรไหมมันเป็นภาพนี้เกิดขึ้น
เขาบอกว่าอันนี้พี่ยิ่งยงบอกนะตามความเชื่อเขา
ลักษณะมันคล้ายพญานาคเหมือนเป็นเกล็ดแบบสวยงาม
เหมือนเลื้อยเนอะ ใช่นะคะไปต่อกันเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
กลับมาซื้อไอ้นั่นมาฝากหน่อยไอ้ลูกน้อยๆเฮ้ยมันลูกอะไรเว้ย
เมื่อวานพี่นุ้ยเขาก็ตั้งใจจะเดินทางไปที่วัดทัพกระดานสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะฮะ
ไปร้องเพลงแล้วก็ขอพรจากหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หุ่นที่หนึ่งคุณผู้ชม

ซิงเกิ้ลใหม่ของคุณพี่เขาชื่อฟังดีไม่อยากไปกับผัว
ไปกับใครเหมือนกันแต่ไม่อยากไปกับผัว เออเขาร้องคู่กันกับสาวอ๊อฟดอกฟ้า

พี่นุ้ยเล่าให้ฟังว่าคือคืนก่อนที่จะมาเนี่ยนะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามากอดแล้วก็มาอวยพรให้พี่นุ้ยเนี่ยบอกว่าต่อไปนี้นะนุ้ยขอให้นุ้ยมีแต่เรื่องดีๆไม่มีอุปสรรคพอตื่นมาพี่นุ้ยบอกว่าค่ะ
ว่าผู้หญิงคนที่มาหาในฝันเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน

ก็เลยสตาร์ทรถบึงมาสุพรรณบุรีเลยคุณผู้ชม

มาเลย ล้วง แล้ว จับลูก ปิงปองล้วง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

พี่ใจแอ้นเนี่ยเขาได้เดินทางไปร่วมงานพิธีบวชพระใหม่จำนวนสามสิบเจ็ดรูป
ฟังอีกครั้งนะคะบวชจำนวนสามสิบเจ็ดรูปนะที่วัดใหม่สุประดิษฐารามจังหวัดนครปฐมค่ะ
คือต้องขอบคุณพี่ใจแอ้นด้วยนะน่ารักกับเราตลอดเลยถ่ายคลิปส่งมาให้บันเทิงไทยรัฐเรานะคะ
พี่ใจแอ้นเนี่ยบอกว่าโอ้โหรู้สึกมีความสุขมากเลยที่ได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญสำคัญในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าบวชพระใหม่สามสิบเจ็ดรูปอ่าเขาย้ำแล้วนะคือไม่ได้ต้องการจะบอกอะไร
แต่ย้ำว่าบวชพระใหม่เนี่ยสามสิบเจ็ดรูปแค่ฝากเผื่อไปให้นักเสี่ยงโชคก็เท่านั้นเอง
แต่ว่าตอนบวชเนี่ยเปลี่ยนมาห่มจีวรเป็นพระภิกษุสงฆ์กลับมีพระสงฆ์ใหม่เพียงแค่สามสิบหกรูปงงไหม
เหลือสามสิบหกรูปไม่รู้แหละแล้วแต่ซึ่งก็ทำเอาคนภายในงานตกใจมากนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าพระอีกหนึ่งรูปเนี่ยหายไปไหน
ใจแอ้นก็ยังหาไม่เจอเลยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าขนลุกอยู่เหมือนกันเขาว่าอย่างนี้
ไม่ก็อาจจะเปลี่ยนใจกลางคันก็ได้
ไม่รู้แหละไม่สามสิบหกก็สามสิบเจ็ดรูป
ยังค่ะเรื่องของตัวเลขยังไม่จบที่สามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดนะคะ
เพราะพี่ใจแอ้นเนี่ยยังได้แวบไปทำการเสี่ยงเซียมซีขอโชคขอลาบจากองค์ทาเวสวรรณในวัดอีกด้วย
พี่ใจอันบอกเสี่ยงเซ็มซีสองครั้งนะจ๊ะครั้งแรกได้เลขหนึ่งสี่
อ่าต้องบอกก่อนนะว่าเลขหนึ่งสี่เนี่ยตรงกับวันเกิดของพี่ใจแอนพอดีเลย อีกเลขหนึ่งค่ะที่เสี่ยงเซียมซีได้ครั้งที่สองได้เลขสามหก โอ้
เอาล่ะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าสามหกเนี่ยมันตรงกับจำนวนพระสงฆ์ที่เขาบวชนุ่มเหลืองห่มเหลืองอะใช่ไหมล่ะ
เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เล่าสู่คุณผู้ชมฟังเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็เวลาจะซื้อลอตเตอรี่อะไรก็เอาแค่พอหอมปากพอหอมคอให้สนุกสนานก็พอ คือจะบอกว่าจะซื้อจะตามอะไรคุณผู้ชมยังยั้งใจนะเพราะว่า
มีเสิร์ฟนะต้องดูไปจนถึงโค้งสุดท้ายของเรานะ